ทีนี้มาดูเรื่องของการเดินทางบ้างค่ะ
คือการเดินทางการคมนาคมต่าง
บางทีตอนนี้ผู้ให้บริการเขาก็จะงดให้บริการ
เพื่อไม่อยากให้คนเคลื่อนย้ายเป็นการแพร่กระจายเชื้อ
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่อาจจะมีในอนาคต
ไม่ว่าจะเป็นการลดรถขอสมกลง
ลดรถไฟฟ้าลงรวมถึงเรื่องของรถไฟด้วยนะฮะ

วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกเลยที่การรถไฟแห่งประเทศไทยประกาศ
ให้รถไฟ ยี่สิบสอง ขบวนหยุดวิ่ง
แต่คุณผู้ชมสำหรับใครที่จำเป็นจริงว่าจะต้องเดินทาง
จริงจะมีขบวนรถไฟอื่นที่เป็นรถไฟสายยาว

หลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะมีการประกาศ
งดเดินขบวนรถโดยสารเชิงพาณิชย์ทั้งหมด ยี่สิบสอง ขบวน
เริ่มวันนี้ค่ะหนึ่งเมษายนเป็นวันแรก
เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
และที่สำคัญจำนวนผู้โดยสาร
ที่มาใช้บริการในช่วงที่ผ่านมานี่ลดลงนะ

ล่าสุดทีมข่าวของเราไปดูมาบรรยากาศที่

ก็ยังมีประชาชนมาใช้บริการอยู่นะคะ
แต่ก็ถือว่าน้อยกว่าช่วงเวลาปกติ
นี่เป็นบรรยากาศที่อาคารโดยสาร
การรถไฟแห่งประเทศไทยเขาก็มีการจัดเจ้าหน้าที่เนี่ย
มาตรวจวัดอุณหภูมิของผู้โดยสารบริเวณทางเข้า

ที่นั่งเนี่ยก็ต้องเว้นระยะห่างจากกันนะคะ

ก็จะต้องเขียนใบคำร้องขอเดินทาง
รวมถึงจะต้องมีการกรอกประวัติต่างก่อนจะซื้อตัวด้วย
เจ้าหน้าที่ก็จะคอยให้ความแนะนำอยู่แบบนี้ค่ะ

ขบวนรถโดยสารเชิงพาณิชย์ที่ถูกยกเลิก ยี่สิบสอง ขบวนเนี่ยนะคะ
มีสายเหนือยกเลิกหกขบวน

แล้วก็สายใต้ยกเลิกสิบขบวน
ซึ่งประชาชนยังสามารถเดินทางไปจุดหมายปลายทางได้
เพราะว่าการรถไฟจะยกเลิกขบวนรถไฟ
ที่สามารถนั่งสายอื่นทดแทนได้
อย่างเช่นนะยกเลิกรถไฟขบวนสามทับสี่
กรุงเทพสวรรคโลกกรุงเทพ
ก็เปลี่ยนมาใช้ขบวนเจ็ดทับแปด
กรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพได้เหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมถ้าก่อนหน้านี้อาจจะซื้อตัวรถไฟแล้ว
หรือว่าอยากจะที่ไม่เดินทางแล้ว
เลื่อนการเดินทางโทรไปที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์
ของการรถไฟเขาได้หมายเลขโทรศัพท์
เก้าศูนย์ เขาบอกโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

คือการโดยสารทางอากาศกับอย่างเครื่องบิน
คือหลายสายการบินช่วงนี้ก็งดให้บริการ
สายการบินยาวไปจนถึงตุลาเหมือนกัน
ช่วงนี้ใครที่ซื้อตั๋วแล้วตรวจสอบให้ดีนะคะครับ